คุณผู้ชมครับส่วนกรณีที่ผู้ชายชาวดัชนะครับหรือว่าชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ
ถูกผู้หญิงไทยนะครับหลอกให้ซื้อที่นะครับเพื่อปลูกบ้าน
ปรากฏว่าโอนตังมาหลายปีโอนต่อมาโอนต่อมาปรากฏว่า
สักพักหนึ่งผู้หญิงหายเงียบไปก็เลยบินมาหา
บินมาหาถูกด่ากลับแล้วก็ไล่กลับประเทศด้วยครับ มันเกิดอะไรขึ้นไปดูฮะ From Sakon Nakhon. I visit her in Udon Thani because she works there. Immediately she started talking about.

I lost my future, my home, my money and my family. All thanks to her plan she made. นี่คือคุณปีเตอร์ครับ คุณปีเตอร์อัดคลิปเล่าเรื่องราวที่เขาถูกผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกเป็นถึงผู้อำนวยการของอบจแห่งหนึ่งในภาคอีสาน
หลอกเขาจนหมดเนื้อหมดตัวครับแล้วก็เป็นหนี้ธนาคารด้วย
เขาอยากจะขอเงินคืนตอนนี้เขาเครียดพบจิตแพทย์แล้ว
คุณปีเตอร์มีหลักฐานอะไรบ้างครับมีหลักฐานการโอนเงิน
มีข้อความสนทนาแล้วก็มีคลิปวิดีโอคอลกับฝ่ายหญิงนะครับ
ที่มักจะทักมาขอเงินตลอด
แต่พอถามเรื่องที่ดินก็ผู้หญิงมักจะบ่ายเบียง
ขณะที่คุณพัฒน์ก็แล้วกันนะเป็นนามสมมุติแล้วกัน
คุณพัฒน์ที่ถูกปีเตอร์กล่าวหาว่าหลอกจนหมดตัวเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวคุณ
เธอไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกปีเตอร์เลย มีแต่ปีเตอร์แหละที่หลอกเธอว่ายังโสด แต่ความจริงมีเมียเป็นคนไทยอยู่แล้ว ส่วนที่ปีเตอร์กล่าวหาว่าเธอหลอกเงิน ห้า ล้านบาทมาซื้อที่ดินก็ไม่เป็นความจริงฮะ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันจอมพลังพาคุณปีเตอร์ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงมหาดไทย
โดยการจอมพลังบอกว่าปีเตอร์รู้จักกับผู้หญิงคนนี้เป็นข้าราชการระดับสูงในจังหวัดสกลนครผ่านแอปหาคู่
จากนั้นฝ่ายหญิงก็หลอกให้โอนเงินเพื่อซื้อที่ดินก่อนแล้วก็สร้างบ้าน
ทำให้ปีเตอร์ยอมขายบ้านแล้วก็ขายที่ดินที่เนเธอร์แลนด์เขาน่ะ
แล้วโอนเงินนะครับสุดท้าย เขาบอกว่าเขาถูกหลอกจนหมดตัว
เรื่องนี้ดังมากในยุโรปนะคุณผู้ชมนะทำให้คนไทยในต่างประเทศเขาเดือดร้อนไปด้วย
ผู้หญิงไทยที่มีแฟนชาวต่างชาติก็ใช้ชีวิตลำบากถูกมองนะครับ
ก่อนหน้านี้กันจอมพลังบอกเคยประสานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครไปแล้ว
เพื่อให้ตรวจสอบข้อได้จริงเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ย
ก็มีการใช้หน้าที่การงานนะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อครับ แล้วคนที่กระทำเนี่ย ไม่ใช่ชาวบ้านตาสีตาสานะ เป็นข้าราชการระดับสูง
เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณจังหวัดด้วย ผมถามว่าถ้าท่านเนี่ยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ท่านมาทำเรื่องแบบนี้เสียเองเนี่ย มันน่าอยู่ต่อไหมล่ะครับ ท่านคิดว่า สิ่งที่ทำทำไปต่างชาติเขาคงทำอะไรไม่ได้ วันนี้เขาไม่เหลืออะไรแล้ว เขาเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เขามี เดินทางจากฮอลแลนด์นะครับ มาหาผมเพื่อให้ทวงความเป็นธรรมให้เขา คุณปีเตอร์เนี่ยเขายังให้สัมภาษณ์ผ่านนางสาวรีย่าเป็นอดีตภรรยานะ
บอกว่าเสียใจมากเพราะว่าเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ที่ผ่านมาฝ่ายหญิงพยายามใช้หน้าที่การงานอวดอ้างว่าสามารถแก้ปัญหาได้ครับ
เขารู้สึกว่าเสียใจเพราะผู้หญิงใช้หน้าที่การงานไปหลอกเขา
บอกว่าฉันเป็นข้าราชการนะเชื่อถือได้แล้วก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องที่ดินถ้ามีปัญหาอะไร
งานของฉันสามารถเคลียร์ให้ได้แล้วเขาบอกว่าเขากู้เงินมาให้ผู้หญิง
แล้วก็มันทำให้เขาแบบ ต้องทะเลาะกับครอบครัวพี่สาวเขาแล้วก็เขาสูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งบ้านอนาคตทุกอย่างเพราะผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเสียใจมาก คุณรีย่าคนนี้ยังเล่าอีกนะบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้อนไปนะคุณผู้ชมนะเธอเนี่ยเลิกกับปีเตอร์นะครับหลังจากปีเตอร์ไปพบรักใหม่
กับผู้หญิงชาวสกลนครแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกแต่เมื่อรู้ว่าปีเตอร์ถูกหลอกก็ต้องการจะหาทางช่วยเขานะครับมูลค่าความเสียหายนี่ประมาณสี่ล้านกว่าบาทคุณผู้ชม
การจอมพลังบอกให้เวลาสามวันนะให้ผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับรีบมาเคลียร์ปัญหาซะถ้าหากจัดการไม่ได้เนี่ยเขาจะไปสกลนครครับการจอมพลังจะไปสกลนครครับ